ดูความคืบหน้ากรณีที่เคลนที่กำลังก่อสร้างต่อเติม
ดัดแปลงคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ไปเป็นโรงแรมพังถล่มลงมา

นะคะเนี่ยสิบคนนะคะน้องนักเรียนได้รับบาดเจ็บสิบคน

ส่วนอีกหนึ่งคนตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลิศสิน
น้องมีอาการค่อนข้างสาหัสก็คือกระโหลกศีรษะร้าว
วันนี้ที่ไซส์งานก่อสร้างค่ะเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปเลย
ก็คือรองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกร
เป็นประธานสาขาวิศวกรรมโยธาสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมหรือว่าวศธ.
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจสอบนะคะคือคุณอเนกบอกว่า
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยก็ได้มีการสั่งปิดพื้นที่ทั้งหมด
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ตัดสินใจร่วมกัน
ว่าจะเอาเครนทั้งหมดก็คือลื้อถอนเครนทั้งหมดลงมา
ให้แล้วเสร็จเพราะว่าวันนี้เขาหยุดเรียนหนึ่งวันปิดเรียนหนึ่งวัน
แล้วจะเปิดการเรียนการสอนปกติในวันพรุ่งนี้
เพราะฉะนั้นหลังคาโรงยิมต้องแล้วเสร็จนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านก็คือวันนี้ที่ลงพื้นที่ด้วย
คือนายฮาริสศรีนุกูล
คณะอนุกรรมการยกฮิ้วและปั้นจันไทยของวสทบอกว่า
คือการที่จะเอาเครนลงมาต้องใช้เครนอีกตัวหนึ่ง
ไปยกเครนตัวที่มีปัญหาลงมา
แต่ก่อนที่จะยกลงมาได้นั้นสิ่งสำคัญเลยต้องเคลียร์นะ

เนื่องจากยังมีแผ่นเหล็กนั่งร้านบางส่วนที่ยังคงหลงเหลืออยู่
อุปกรณ์ก่อสร้างหลายส่วนก็ยังคงห้อยค้างตรงเตงกันอยู่เนี่ยนะคะ

ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ต้องอาศัยความปลอดภัยความเซฟตี้มากที่สุดนะ

เพราะตอนนี้มันยังค้างเติ่งถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพมันยังค้างอยู่นะ

เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ใช่ค่ะ

ทั้งตัวที่ต่ออยู่ด้านบนและตัวที่มันหล่นลงมาที่ด้านล่าง
ตรวจสอบแล้วตัวเครนสภาพมันปกติดี
อุปกรณ์ก็ครบตามมาตรฐาน

สาเหตุอาจจะเกิดจากความเผลอเลอของผู้ปฏิบัติงาน
หรืออาจจะเกิดจากความคาดเคลื่อน
ในช่วงของการส่งสัญญาณช่วงยกมัดวัสดุก่อสร้าง
เครนท่อนล่างมันก็เลยหลุดออกจากเครนท่อนบน
จนมาสร้างความเสียหายดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงคณะอนุกรรมการการยกฮิ้วและปั้นจันไทยค่ะ
หลักเนี่ยมาจากผู้ปฏิบัติงานผู้ปฏิบัติงานมีใครบ้างนะ
หนึ่งก็คือมีผู้บังคับเครนนะสองก็คือผู้ให้สัญญาณเครน
สามก็คือผู้ผูกรัดวัสดุนะฮะแล้วก็สี่คือผู้ควบคุมนะฮะ
ซึ่งสี่คนนี้เกี่ยวข้องโดยตรงเลยโดยเฉพาะสามคนแรกนี่เกี่ยวข้องมากมาก
เกี่ยวข้องยังไงก็คือมีการยกวัสดุก่อสร้างขึ้นไปนะ
คนขับเคนจะมองไม่เห็นเนื่องจากเป็นอาคารสูง
คนขับเครนเนี่ยจะอยู่ประมาณพื้นดัดฟ้าซึ่งจะมองไม่เห็นของที่ทำการยก
เพราะฉะนั้นคนที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่ให้สัญญาณนะ
แล้วก็คนผูกรัดวัสดุหลังจากที่ผูกรัดวัสดุแล้วและให้สัญญาณเนี่ย
คนนี้จะต้องคอยดูแลจนวัสดุอุปกรณ์ขึ้นไปถึงข้างบน
ยกขึ้นไปแล้วไปติด นะ ติดอาจจะติดอะไรก็แล้วแต่นะครับ
แล้วทำให้คนขับเครนเนี่ยยังยกอยู่ยังใช้เครนยกอยู่
พอยกขึ้นไปก็ปรากฏว่ามันมันหลุด พอมันหลุดเสร็จ
เคนตรงนี้มันมันมีลักษณะการเคลื่อนที่ของแขนขึ้นลงอย่างนี้
พอมันหลุดปุ๊บมันก็หงายเลยแล้วของที่ทำการยกอยู่ก็เหวี่ยงไปข้างหลัง
ส่วนของตัวอาคารที่กำลังก่อสร้างตอนนี้นะคะ
ก็จะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยอย่างละเอียดอีกครั้งเพราะอะไร

มีการแอบต่อเติมโดยที่ยังไม่ได้มีการขออนุญาตนะคะ
ก่อนหน้านี้นำเสนอข่าวไปตั้งแต่วันแรกแล้วกรทมออกมายืนยันว่า
อาคารแห่งนี้ไปตรวจเจอแล้วว่ามีการก่อสร้างต่อเติมดัดแปลง
กทมสั่งห้ามคนงานเข้าไปทำงานแล้ว
แต่ยังมีการทำงานอยู่อย่างต่อเนื่องจนมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบนะคะเป็นหน้าที่ของกรทมต่อไปว่า
ออกกฎไปแล้วแต่ทำไมยังเข้าไปได้อยู่เลย
ส่วนเรื่องคดีความแล้วก็สาเหตุเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าก็เร่งหาสาเหตุ
ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากคาดว่าคือพอไปตรวจสอบแล้ว
วันนี้ปรากฏว่าเครนที่ใช้ไม่ใช่เครนลื้อถอนแบบทั่วไป
เพราะว่าเอาน้ำหนักขึ้นไปเกินไงแล้วสุดท้ายแขนมันหักลงมา
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ